ในช่วงนี้ใครที่ใช้รถใช้ถนนยามค่ำคืนโดยเฉพาะดึกดื่น

อย่างที่เราได้ให้คุณผู้ชมร่วมทำโพลกับเรานะคะ
เพราะว่าตั้งแต่คืนนี้เป็นคืนแรกค่ะ

ทางตำรวจนครบาลจะมีการปรับใช้สัญญาณไฟจราจร

ตามแยกทางร่วมแล้วก็ทางแยกต่างด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าเพื่อจะทดลอง

สัมพันธ์กับปริมาณรถที่แท้จริง

เพราะว่ามีปัญหาสัญญาณไฟจราจรแบบอัตโนมัติ
สัมพันธ์กับปริมาณรถที่แท้จริง
ทางพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการ

สั่งการให้ตำรวจจราจรทุกพื้นที่
เข้าควบคุมสัญญาณไฟจราจรเร่งระบายรถในชั่วโมงเร่งด่วน

แทนการใช้สัญญาณไฟจราจรอัตโนมัติไประยะหนึ่งแล้วนะคะ
โดยได้มอบหมายให้แต่ละพื้นที่เป็นผู้ประเมินสภาพการจราจร

เพื่อแก้ไขปัญหารถติดสะสมในแต่ละช่วงเวลา
ก่อนจะปรับกลับมาใช้สัญญาณจราจรอัตโนมัติเช่นเดิมในช่วงที่ไม่มีปัญหาจราจร
ขณะเดียวกันตอนนี้พลตำรวจโทสานิตก็มีคำสั่งให้แต่ละโรงพักทดลองเปิดไฟแดงกระพริบ
ซึ่งตามกฎหมายจะเป็นสัญญาณที่ให้ผู้ขับขี่หยุดรถมองซ้ายมองขวาก่อนจะขับขี่ต่อ
ในช่วงเวลาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นาฬิกาจนถึง ห้า นาฬิกา
เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับผู้ขับขี่ในช่วงกลางคืน
และช่วยลดช่องทางในการก่อเหตุอาชญากรรมในเวลากลางคืน
เพราะว่าบ่อยครั้งที่ผู้ขับขี่รถในเวลากลางคืนจะถูกก่อเหตุขณะที่จอดติดสัญญาณไฟจราจร
หลังจากที่ได้ทดลองใช้สัญญาณไฟแดงกระพริบในคืนนี้
ตำรวจแต่ละโรงพักก็จะต้องรวบรวมผลดีผลเสีย
นำมาวิเคราะห์แล้วก็ปรับใช้ให้เกิดความเหมาะสมต่อไปในอนาคตค่ะ